มาดูความคืบหน้านะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานะคะ
ที่พี่สาวอายุสิบหกปีให้แฟนนุ่มที่ชื่อว่าในหมอกอายุสิบเก้าปี
ละเมิดทางเพศแล้วก็ข่มขืนน้องสาวแท้อายุสิบสองปีเป็นออทิสติก
ตามรายงานข่าวเบื้องต้นตอนแรกเนี่ยในหมอกก็บอกว่าในหมอกไม่ได้ทำ
แต่ว่าตัวพี่สาวอายุ สิบหก ปีเนี่ยเป็นคนทำโดยใช้วิธีการนำอย่างอื่นใส่เข้าไปในอวัยวะเพศของน้องสาวอายุ สิบสอง ปีที่ป่วยเป็นออทิสติก
บอกว่าใช้ลูกแตง แตงกวาแหละ ใช่
ยอมรับสารภาพเฉพาะเรื่องของการขโมยรถจักรยานยนต์ของคุณพ่อของผู้เสียหายขี่หนีกันไป รับสารภาพแค่นี้ อืม
แต่เรื่องของการล่วงละเมิดไม่รับเรื่องของการทำร้ายร่างกายคุณย่ามัดมือมัดเท้าขโมยของคุณย่าไปเนี่ยไม่รับของที่เอาไปก็มีทั้งแหวนครึ่งสลึงของคุณย่าเงินสามร้อยเนี่ยก็เอาของคุณย่าไปเนี่ยค่ะ
ทางตำรวจเขาก็สอบปากคำอย่างหนักเลยนะคะทั้งคู่ทั้งในหมอกทั้งตัวผู้หญิงอายุสิบหกปีเนี่ยค่ะ
สุดท้ายเนี่ยตัวพี่สาวอายุสิบหกปีคือรับสารภาพหมดเลย
คือรับแทนในหมอกแฟนนุ่มของตัวเองด้วย
บอกว่าตัวเองเป็นคนก่อเหตุทุกอย่างนะคะ
บอกว่าอยู่กับในหมอกแฟนนุ่มสองคนในห้อง
ดูวีดีโอโป๊ะ มีอารมณ์ทางเพศแล้วก็ตัวเองมีความสัมพันธ์กัน
แต่ยังมีอารมณ์ต่อเลยอยากจะทดลองไปแกล้งน้อง
ไม่คิดว่าอวัยวะเพศน้องจะฉีกขาดแบบนี้

วันนี้เนี่ยตำรวจนำตัวสาววัยสิบหกปีนะคะ
ฝากขังที่สารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสงขลา
เธอก็เดินก้มหน้าออกมาจากห้องคุมขังค่ะ
ก็ยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนน้องสาว
แต่ที่เลือดออกจากอวัยวะเพศเพราะเธอใช้วิธีอื่นแทน
ถ้าเกิดอ้างอิงตามคำให้การของในหมอกแฟนนุ่มของเธอ
ที่บอกว่าใช้แตงสอดใส่เข้าไปในอวัยวะเพศ
เธอยอมรับว่าเธอทำเองคนเดียวไม่เกี่ยวกับในหมอก
ส่วนเรื่องของการมัดมือมัดเท้าคุณย่าแล้วก็ขโมยของของคุณย่าไปเนี่ย
เธอก็รับเองว่าทำคนเดียวอีกเนี่ยค่ะ
บอกว่าก่อเหตุคนเดียวทุกอย่างในหมอกแฟนนุ่มไม่รู้เรื่องเลย

หนูมัดจริงไหมครับแค่คนเดียวแฟนหนูไม่ได้ทำใช่ไหม ยืนยันไหม แล้วยืนยันไหมครับ ขอบคุณครับพี่ ใช่ใช่ มัดคุณย่าครับยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย หนูมัดจริงไหมครับ ก่อนก่อนทำต้องทำอะไรก่อนครับ บอกไปเลยบอกความจริงไปเลย เอาไป

แค่คนเดียวแฟนผมไม่ได้ทำ

แล้วเกิดอารมณ์แล้วก็มีความสัมพันธ์กัน
แต่ตัวผู้หญิงอายุสิบหกเนี่ยยังนึกพิเรน
อยากจะทดลองว่าน้องสาววัยสิบสองปีที่ป่วยเป็นออทิสติก

กับน้องสาวของตัวเองอะนะคะ พอก่อเหตุไปแล้วทั้งสองคนเห็นว่า ครับ
น้องเลือดไหลเยอะมีความผิดปกติ
ก็เลยหนีออกจากบ้านดีกว่าเนี่ยไปข้างนอกดีกว่า
แต่ไม่มีเงินก็เลยคิดแผนว่าเอาเงินจากคุณย่าดีกว่า
แล้วก็จะไปใช้ชีวิตกันสองคนกับในหมอก

ก็เลยก่อเหตุมัดมือมัดเท้าคุณย่า เอาทรัพย์สินของคุณย่าไปแล้วก็ขโมยรถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยขี่หนี ไป ครับ อืม อ่านี่เป็นข้อมูลที่ตำรวจ
ก็บอกนะ บอกว่าน้องผู้หญิงนี่ยืนยันว่า ใช้แตงกวาสอดใส่
ในอวัยวะเพศน้องสาวแฟนนุ่มไม่เกี่ยวเลย

แต่ว่าทางพ่อกับย่าของ
เด็กสาววัยสิบหกปีวันนี้ไปพบพนักงานสอบสวนสพสะดาว

ย่ายังคงยืนยันว่าในหมอกคือคนข่มขืนหลานสาววัยสิบสองปี

ตอนนี้ยังโกรธแล้วก็จะไม่ยกโทษให้อย่างเด็ดขาด
เพราะว่าย่าเลี้ยงดูหลานคนนี้มาตั้งแต่เกิด
ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะกล้าทำร้ายกันได้ขนาดนี้
แล้วก็เสียความรู้สึกมากที่มาถูกขโมยแหวนทองคำหนักครึ่งสลึงไป
เพราะแหวนวงนี้เป็นแหวนแต่งงานของย่า
ย่าใส่มาตั้งแต่อายุสิบแปด แล้วก็ไม่ต้องการให้หลานอายุสิบหกมาขอเข้ามาด้วย
เพราะจากนี้ไปจะไม่ขอวุ่นวายยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยอีก
ขอเลี้ยงดูหลานคนนี้อีกต่อไปแล้ว

กี่ปีแล้วถ้าถ้า
อันนี้มันเจ็ดสิบสามแล้ว
ยายแต่งงานอายุสิบแปดปี
จะพูดเลยรู้สึกความชั่วของมันที่มันทำ
ชั่วความชั่วที่มันทำทำเลวจนเกิน
มนุษย์ที่จะเกิดมาไม่เหมือนคนนี้
ถ้าว่ามันรู้สึกก็ให้เขาจัดการเองนะ

ถ้ามีมันก็หมายความว่าต้องยับเยินอีก

ก็คือร่วมกันกระทำชำราวเด็กหญิงอายุ

ทำร้ายร่างกายแล้วก็ชิงทรัพย์ด้วยแต่ว่ามันมีเรื่องที่น่าเศร้าเพิ่มเติมมาอีกครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่ามีรายงานข่าวว่า น้องวัยสิบหกปีหญิงสาวคนนี้เนี่ย
บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าสงสัยว่าตัวเองจะตั้งท้อง
เพราะมีอาการแปลกเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียน
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่า
ตั้งท้องจริงหรือเปล่า แต่มันก็สอดคล้องกับข้อมูลที่ในหมอก
ให้ข้อมูลว่าเวลาที่มีอะไรกับน้องผู้หญิงวัยสิบหกปี
ไม่เคยป้องกัน ทีนี้ตำรวจที่อยู่ ห้องคุมขัง
บอกว่าจากการสังเกตพฤติกรรมของ น้องหญิงสาววัยสิบหกปีเนี่ย
มันก็มีลักษณะคล้ายกับคนตั้งท้องอยู่เหมือนกันนะ
เพราะว่าก่อนจะนำตัวไปส่งที่สารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสงขลาเนี่ย
สาววัยสิบหกคนนี้มีอาการปวดหัวแล้วก็เหม็นกลิ่นน้ำหอมตลอดเวลา
แต่เดี๋ยวต้องตรวจให้ละเอียด แต่ว่าก่อนที่ตำรวจจะพาไปฝากขังที่ศาลเยาวชนนะ ค่ะ
น้องวัยสิบหกปีนี่เขาขอไปกอดในหมอกเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะ
คือแบบ คือไม่รู้จะรักอะไรในหมอกขนาดนี้นะ
จะนำไปฝากขังพรุ่งนี้นะครับบอกว่าไม่ต้องทำแผนแล้วฮะ

ถ้าตั้งท้องจริงนี่น่าเป็นห่วงมากครับ